ข่าวนี้น่าจะเป็นข่าวใหญ่ที่สุดของวันนี้ก็ว่าได้นะคะ
คดีกรณีที่ธนาคารกรุงไทย
ทุจริตปล่อยกู้ให้กับกลุ่มกฤษฎามหานคร
เริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ช่วงธันวา
ช่วงนั้นคอตสเป็นเจ้าภาพในการทำสำนวนคดี
สรุปแบบนี้คือรายละเอียดมันเยอะนะ
สรุปว่าคดีนี้มีจำเลยทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด คนแบ่งเป็น สอง กลุ่มด้วยกัน
กลุ่มแรก ยี่สิบเจ็ด คนก่อนหน้านี้
สารดีกาแผนกคดีอาญาของนักดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ย
คือตัดสินจำคุกแล้วก็ให้มีการชดใช้ไปแล้ว
ทีนี้กลุ่มที่สอง สี่คนไม่เกี่ยวกับสารนักการเมือง

ลูกชายของดรทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
โอ๊คพานทองแท้ชินวัฒน์เนี่ยนะคะ
ไปมีชื่อคือไปรับเงินสิบล้านบาท
รับเช็คสิบล้านบาทจากกลุ่มกฤษฎามหานคร
ถ้าเกิดว่านับอายุความเริ่มตั้งแต่สี่หก
ธันวาหกหนึ่งจะหมดอายุความแล้วนะ
แต่ล่าสุดคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าอายการสูงสุดวันนี้
มีคำสั่งฟ้องโอ๊คพานทองแท้ชินวัฒน์
ในฐานสมคบร่วมกันฟอกเงิน
คดีทุจริตปล่อยกู้ให้กลุ่มศิษย์กิจสดามหานครของกรุงไทย
และหลังจากที่ไปรับฟังที่อายการสูงสุดเสร็จสิ้น
ก็ย้ายมาค่ะ มาที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง เพื่อนำตัวโอ๊คเนี่ยมาฝากขัง แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะศาลท่านอนุญาตให้ประกันตัวใน
ประกันก็คือ หนึ่ง ล้านบาทกำหนดเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกประเทศ
และมีการนัดสอบคำให้การ
โอ๊คว่าจะสารภาพหรือปฏิเสธ

ส่วนบรรยากาศในวันนี้ที่ศาลเนี่ยนะคะก็มีคนเดินทางมาให้กำลังใจเนี่ย
เน้นเรื่องของครอบครัว คือมากันครบเลยนี่ไง

น้องสาวสองคนก็มานางสาวพินทองทานางสาวแพทองทาน
รวมทั้งน้องเขยมาให้กำลังใจในเรื่องของสมาชิกของครอบครัว
รวมถึงแก่นำพักเพื่อไทยให้กำลังใจเหมือนกัน
มาทั้งพลตำรวจโทวิโรธเปล่าอินรักษาการหัวหน้ารักษาการหัวหน้าพักเพื่อไทย
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ก็มารวมทั้งแกนนำ
และอดีตสสพักเพื่อไทยอีกหลายสิบคน

ไปดูบรรยากาศในโลกออนไลน์กันหน่อย

พี่น้องทั้งคุณเอ็ม คุณอะไรนะอีกคนเออนั่นแหละ
คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งคนเลยก็คือคุณมดดำคัชภาตันเจริญพิธีกรชื่อดัง
แล้วบอกว่าขอแสดงความเห็นทางการเมืองสักวัน
คือพรรณนามาเยอะแล้วค่ะทิ้งท้ายคือเตรียมใบสมัครให้ด้วย
ก็ได้มีการโพสต์ขอบคุณนะบอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจ
พร้อมระบุข้อความบอกว่าครอบครัวถูกการเมืองเล่นมาเยอะ
แต่ก็คิดเสมอว่าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่
ไม่คิดว่าเรื่องการเมืองจะมาถึงตัวพวกเรา
ส่วนอีกคนก็คือนางสาวแพทองทาบอกว่า
ทักษิณไม่เคยได้รับอะไรเหมือนคนอื่น
แต่ได้รับอะไรที่แรงกว่าคนอื่นเสมอ
เข้มแข็งให้ได้เหมือนคุณพ่อคุณแม่